คุณผู้ชมฮะไปดูอีกเหตุหนึ่งที่ปราจีนบุรี
พ่อบังเกิดกล้าวสุดทนแล้ว
ทนกับลูกสาวที่ด่าพ่อมาแปดปีนะฮะ
ทั้งที่ก่อนหน้านั้นโอ้โหลูกสาวก็มาขอเงินขอทอง
พ่อก็แบ่งทรัพย์สินไปให้บ้างแล้ว
หนี้ใช้สินให้ก็แล้วนะครับ
แต่ลูกสาวไม่หยุดด่าพ่อสักที
พ่อทนไม่ไหวฮะคว้าปืนมายิงลูกสาวครับ
นี่ฮะตำรวจสพระเบาะไผ่ที่จังหวัดปราจินบุรีต้องลงพื้นที่

ตำบลหัวว่าที่อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
หลังรับแจ้งจากชาวบ้านนะครับว่า
มีเหตุคนใช้อาวุธปืนยิงกันภายในหมู่บ้าน
ที่เกิดเหตุนะครับก็พบรถจักรยานยนต์สีขาวดำ
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกกกหกเก้าหกสาม ปราจีนบุรี

บริเวณที่พักเท้าของรถจักรยานยนต์แล้วก็ที่พื้นดิน
พบคราบเลือดเนี่ยคุณไหลเปื้อนอยู่แบบนี้นะครับ

เจ้าหน้าที่กู้ชีพนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว

ชาวบ้านบอกว่าผู้บาดเจ็บคือนางสาวอุไรวัน

บาดเจ็บไม่มากฮะบริเวณต้นขาซ้าย
ถูกปืนลูกซองไม่ทราบขนาดยิง

เป็นปืนของพ่อของผู้บาดเจ็บนี่แหละฮะ
ผู้ก่อเหตุคือนายสุรพลอายุหกสิบปี

หลังก่อเหตุผู้เป็นพ่อหลบหนีไป
แล้วก็นำอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ

ตำรวจตามครับตามจับกลุ่มตัวได้
แล้วก็นำตัวนายสุรพลมาสอบสวน
นายสุรพลเล่าให้ตำรวจฟังแบบนี้
ว่านางสาวอุไรวันผู้บาดเจ็บเป็นลูกสาวแท้ของเขา
ลูกสาวเคยมาขอเงินไปลงทุนขายลอตเตอรี่เมื่อหลายปีแล้ว
แต่พ่อไม่ได้รับปากว่าจะให้หรือไม่ให้
หลังจากนั้นคุณลูกสาวนะตามด่าพ่อเรื่อยมาตลอดกว่าแปดปี
ก่อนเกิดเหตุพ่อนอนเล่นอยู่ที่บ้าน

ครั้งนี้พ่อบอกทนไม่ไหวจริงคว้าปืนไล่ยิงเลยนะฮะ
เรื่องด่านี้มันมาจากอะไร

ผมยังไม่ได้ให้ตังค์อ๋อแต่ก็ไม่ได้รับ

ไม่ได้รับปาก แล้วหลังจากนั้นเกิดการระหองระแหงกันมาเรื่อยใช่ไหมคะ โอ้ยมันเรามันมันมีมันมีมานานแล้ว มันมาด่าอยู่ที่เนี่ยมันด่ามานานแล้ว

แล้ววันนี้มันมันคิดมันยังไง

แต่ด่ามาสี่ปีแปดปีแล้วฮะ
ผู้เป็นพ่อยังบอกอีกนะครับว่าที่ลูกสาวมาด่า
มันใช่เรื่องการที่ไม่ให้เงินลงทุนขายลอตเตอรี่หรือเปล่า

แต่ว่าลูกสาวก็วุ่นวายกับพ่อในเรื่องส่วนตัวหลายเรื่องนะ

ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมขอบ่อยมาก
ซึ่งตอนที่ขายที่ได้ขายที่ดินได้
ก็ซื้อรถให้ไปสองคันแล้วแล้วก็ใช้หนี้ใช้สินให้แล้ว
เท่าที่รู้ลูกสาวมีเรื่องของการพนันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
แต่ว่าจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนพ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน
จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจเขม่าวดินปืน
พร้อมกับควบคุมตัวผู้ต้องหาไปดำเนินคดีครับ
วันนี้ผู้สิทธิ์ลงพื้นที่เกิดเหตุอีกครั้ง
เพื่อไปสอบถามเพื่อนบ้านของผู้ก่อเหตุ
ไม่ค่อยมีใครให้ข้อมูลเพิ่มเติมล่ะคุณนะ
ก็มีให้ข้อมูลเล็กน้อยบอกว่าพ่อลูกคู่นี้ทะเลาะกันมานาน
ระหองระแหงกันอย่างที่ผู้เป็นพ่อผู้ก่อเหตุเมื่อกี้
เขาอธิบายให้ตำรวจฟังเหมือนกันคือระหองระแหงกันนะครับ
ถึงขนาดเคยขึ้นโรงพักแจ้งความกันหลายครั้ง
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาผู้ก่อเหตุสี่ข้อหาเลยฮะ
พยายามฆ่านะแล้วพยายามฆ่าใครคุณ

มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
คือยิงปืนในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็สี่นะครับคือพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่รับอนุญาตโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับ
ส่วนตัวของผู้ได้รับบาดเจ็บนะฮะยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศรีมหาโพธิ
ซึ่งหากรักษาตัวได้ดีขึ้นแล้วตำรวจจะเชิญตัวมาสอบสวน
ถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็ต้องยุตินะปัญหาความขัดแย้งระหว่างพ่อลูกนะฮะ
อันนี้เรื่องพ่อยิงลูกใช่ไหมก็ยังเป็นเรื่องในครอบครัวอยู่นะคะ
เพราะว่าข่าวนี้ลูกเอาเชือกรัดคอแม่
แล้วลูกบอกว่าแม่ฆ่าตัวตายเองเอาสักพักนึงพูดวกไปวนมา
โยนความผิดให้หลานชายบอกว่าหลานชายทำ
จริงเหตุการณ์นี้มันเกิดมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะคะ
แต่ท้ายที่สุดลูกชายเพิ่งเปิดปากรับสารภาพ
บอกว่าไงรู้ไหมคุณรำคาญแม่
แม่น่ะบ่นเยอะแม่บ่นเรื่องดื่มเหล้าตลอดเลย
ก็เลยเอาเชือกรัดคอแม่จนตายเลย
เหตุการณ์นี้จริงเกิดขึ้นเนี่ยตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
คือ ยี่สิบสาม กุมภานะคะ ซึ่งตำรวจสภ.ประโคนชัยที่บุรีรัมย์เนี่ย
เขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ที่บ้าน
ก็ไปตรวจสอบค่ะเจอศพของนางเฮียง

เสียชีวิตอยู่บนแคร่ไม้ไผ่หลังบ้าน
ทีนี้ไปสืบว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นายเป็ดนายวสุธรลูกชายวัยสี่สิบห้าปี
บอกกับตำรวจแบบนี้คุณตำรวจ
แม่ผมผูกคอฆ่าตัวตายเอง
แล้วพอตำรวจถามอะไรนะก็พูดวกไปวนมาวกไปวนมา
สุดท้ายบอกกับตำรวจว่าหลานชายผมทำ

ก็คุมตัวในเป็ดไปเค้นสอบอย่างหนักเลย
จนสุดท้ายในเป็ดเปิดปากรับสารภาพ
ว่าผมก่อเหตุจริงเพราะว่ารำคาญแม่
แม่บ่นเยอะแม่พูดเยอะเรื่องกินเหล้า

แม่ดันมาจี้จุดบอกว่าไปผูกคอตายซะเลย
แม่บอกกับลูกแบบนี้ลูกก็เลยโมโหขาดสติค่ะ
เอาเชือกเนี่ยเชือกฟางไปรัดคอแม่

แม่นั่งเคี้ยวหมากอยู่บนแคร่แล้วเอาเชือกฟางรัดจากด้านหลังแบบนี้ค่ะ
ครับโอ้โหโหดจังนะฮะ ใช่แล้วเขาเห็นว่าแม่นิ่งสนิทไปนะ

ทีนี้ไปถามอสมประจำหมู่บ้านค่ะ
นายกิติศักดิ์ศรีประโคนอายุห้าสิบสองปีเนี่ยนะ
พอรู้ว่าในเป็ดเนี่ยฆ่าแม่ตกใจนะคะ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าจริงเป็ดน่ะ
มันเป็นคนจิตใจดีนะช่วยเหลือคนในครอบครัว
ช่วยเหลือคนในหมู่บ้านตลอดเลย
แล้วตอนแรกที่เป็ดบอกว่าหลานชายเป็นคนทำ
ยังคิดอยู่เลยว่าเออหลานชายคงทำจริง
ไม่คิดว่าเป็ดคือคนลงมือทำนะคะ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
ในเป็ดเนี่ยเขาเคยป่วยนะเขามีอาการของผู้ป่วยจิตเวชตั้งแต่เขาสิบเจ็ดนะคะซึ่งตอนนั้นน่ะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเขามาจากอุบัติเหตุคือขี่มอเตอร์ไซค์
ประสบอุบัติเหตุแล้วก็รักษามาตลอดจนตอนหลังๆเนี่ยเป็ดดื่มเหล้าติดเหล้าหนักแล้วประกอบกับไม่ได้กินยารักษาจิตเวชด้วยอาการมันก็เลยกำเริบจนคุ้มคลั่งก่อเหตุแบบนี้เท่านั้นไม่พอค่ะไปไล่ดูประวัติของในเป็ดนะในเป็ดเคยฆ่าเพื่อนร่วมงาน
แล้วติดคุกอยู่เป็นสิบปีนะ
ทีนี้ตำรวจเนี่ยนะคะพอเอาตัวในเป็ดไปทำแผนแล้ว
ก็ต้องคุมตัวไปฝากขังแล้วก็ตรวจเอกสารค่ะ
คือต้องดูแหละว่ามีเอกสารยืนยัน
ว่าในเป็ดเป็นผู้ป่วยจิตเวทจริงหรือเปล่า
เพราะว่าเรื่องนี้มันมีผลกับทางกฎหมายเหมือนกันนะคะ
สะเทือนใจเหลือเกินข่าวนี้นะคะ